ญาติร้องคลี่ปม

เอ๊ะมันจะใช่ใช่ไหม

ถามไปถามแบบธรรมดาทั่วไปเลย

ถ้าคุณคิดว่าคนคนหนึ่งจะฆ่าตัวตาย
เขาจะเลือกที่จะไปโดดที่ไอ้ปล่องขยะแคบ

แล้วอันนี้มันไม่ใช่แบบบ่อขยะที่แบบ

มันอยู่บนชั้นบนสูงแล้วปล่องตรงนี้มันลึกแบบสิบกว่าเมตร

เราคุยกันแบบข่าวว่าเราสงสัยไหม
มีคุณผู้ชมคุยมาบอกว่าพี่ผู้ชายอย่าโกรธนะก็คือเป็นความ
คิดเห็นของประชาชนโดยทั่วไป นะครับพี่พี่ยังบริสุทธิ์อยู่เขาบอกว่าสอบสามีเยอะ ๆแต่ว่าครอบครัวนี้เขาไม่ทะเลาะกันนะ อืม อ่าใช่ก็ไม่เคยมีใครเห็นข้อมูลหรือให้ข้อมูลนะ

ขนาดน้องชายของคนตายยังบอกเลย
นี่ไงนี่แหละครับคุณผู้ชมครับมาดู
จากกรณีที่มีคนไปพบศพผู้หญิงคนนี้
นางสาวประกายแก้วโรธนวรกุล

เป็นภรรยาของทหารนะครับยศจ่าสิบเอก
เธอเสียชีวิตปริศนาในปล่องทิ้งขยะของแฟลต์ทหารนะครับ
ภายในกองทัพภาคที่หนึ่ง สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา

เบื้องต้นสามีของนางสาวประกายแก้ว
ให้การบอกว่าคืนวันลอยกระทงก็สองวง
วงฝ่ายผู้ชาย อ่า วงฝ่ายผู้หญิงแม่บ้าน
ก็แยกกันดื่มนะแต่อยู่แถวนั้นแหละ
ตกดึกผู้ตายก็คือฝ่ายหญิงเนี่ยโทรมาบอก
ผู้ชายฝ่ายชายบอกพี่ผู้ชายไปดูลูกหน่อย

กระทั่งสามสิบพฤศจิกายนมีคนไปพบศพในสภาพแขนขาหัก
คุณผู้ชมครับความคืบหน้าของคดีเมื่อวานนี้
พนักงานสอบสวนสนบางซื่อนะครับ
เรียกเพื่อนของผู้ตายฝั่งสามีที่เป็นทหารมา
เพื่อนของนะครับของผู้ตายนะครับฝั่งผู้หญิงมา

เนื่องจากยังมีประเด็นที่น่าสงสัยแน่นอนครับ

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานท่านเปิดเผยบอกว่า
จากแนวทางการสืบสวนพบว่า
เป็นการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ

อาจจะไม่ใช่การเสียชีวิตจากอุบัติเหตุครับ
ขณะที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนยังมีข้อสงสัยในหลายประเด็นครับ
และจากร่องรอยบางอย่างในที่เกิดเหตุด้วย

อีกทั้งจากการตรวจสอบข้อมูลจากทางครอบครัว
ที่จะทำให้ผู้เสียชีวิตไปฆ่าตัวตาย
รวมถึงวิธีการฆ่าตัวตายในลักษณะนี้

ตำรวจอยู่ระหว่างหาพยานหลักฐาน
และความเชื่อมโยงในชนวนเหตุต่าง
ทั้งเรื่องหนี้สินชู้สาวและเรื่องอื่น

รวมถึงการเกิดอุบัติเหตุพลัด
พลัดตกลงมาเสียชีวิตด้วย
ซึ่งโทรศัพท์มือถือของผู้เสียชีวิตที่หายไปเนี่ย

นี่แหละจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการคลี่คลายคดีครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองระบุว่า
ขณะนี้นะครับเรียกสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องไปแล้วกว่าสิบปากนะ

แนวทางการสืบสวนเนี่ยมุ่งประเด็นไปที่อุบัติเหตุหรือการฆาตกรรม
แต่จากการตรวจพิสูจน์เบื้องต้นไม่พบ
ไม่พบแผลที่ที่มันจะถูกจากการทำร้ายร่างกายน้ำแข็งนะนะครับคุณผู้ชม
ต้องรอผลชนสูตรอย่างละเอียดถึงจะชี้สาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด
ผลออกเมื่อไหร่อะผลออกเมื่อไหร่ อดใจรอหน่อยเพราะผล จะออกสัปดาห์หน้าครับ ค่ะ

ตอนนี้ต้องต้องเรียนว่าเรายังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุหรือจะเป็นการฆาตกรรมนะครับ
เนื่องจากในบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นพื้นที่ปิดนะครับ
เป็นพื้นที่ปิดบุคคลภายนอกเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับ
เราก็ได้พยานใกล้ชิดเนี่ยมาสอบเนี่ย ค่อนข้างจะครอบคลุมแล้วนะครับ
แต่ก็ยังมีอีกบางประเด็นที่เราจะพิสูจน์นะครับ
ว่ามันจะเป็นเรื่องฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุ
ประเด็นฆ่าตัวตายคิดว่าน่าจะไม่ใช่
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้คุณผู้ชมมาตามต่อคดีนี้ต้องตาม
เมื่อวานนี้ญาติมารับศพนางสาวประกายแก้ว
บำเพ็ญกุศลที่วัดตะขบนู่นที่ปักทงชัยโคราช
นายอำนาจเนียมตะขบอายุห้าสิบเอ็ดปีท่านนี้เป็นพ่อเลี้ยงนะนะครับ
เป็นพ่อเลี้ยงของนางสาวประกายแก้ว
ท่านบอกว่ารู้ข่าวว่าลูกสาวหายออกจากบ้านไป
คืนวันลอยกระทงนั่นแหละ ไม่คิดหรอกลูกจะฆ่าตัวตายนะครับ
ลูกฉันน่ะคนล่าเริงนะจิตใจดี
เชื่อว่าลูกถูกฆาตกรรมฟังพ่อเลี้ยงก่อนครับ
สาเหตุของการตายผมคิดว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมมากกว่า ฆาตกรรมนะครับ
ถ้าเกิดเขาเขามีสามเคสนะครับคือหนึ่งฆ่าตัวตาย
แต่การฆ่าตัวตายผมคิดว่าถ้าเกิดฆ่าตัวตาย
โทรศัพท์ที่เขาติดตัวน่าจะอยู่กับตัว
แต่ว่าโทรศัพท์ที่ที่เขาเห็นที่เขาจับ จี พี เอส ได้
ก็คือห่างจากที่เขา ที่เขาตาย
มันหลายกิโล บางนาตราด
แล้วก็เงินเงินที่เขาขายของได้ มันก็หายไปส่วนหนึ่ง
แล้วก็ถ้าเกิดถ้าเกิดฆ่าตัวตายทำไมต้องต้องลงไปตายในที่แคบ

นางสาววิภาวันเนียมตะขบคนนี้แม่เลย
คนนี้แม่เลยเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลูกเขยก็คือจ่าทหารนะนะ
โทรมาบอกว่าแม่แม่แอนหาย แอนหายไปจากบ้าน
แม่ขึ้นไปช่วยตามหาหน่อยก็คือไปจากโคราชเข้ากรุงเทพหน่อย
ไปช่วยตามหาลูกหน่อยตามหาแอนหน่อย
หาไม่เจอครับ ไปก็หาไม่เจอก็เลยไปแจ้งความเอาไว้
แม่ไม่นึกเลยว่าลูกสาวจะมาเสียชีวิตในสภาพแบบนี้
ที่ผ่านมาลูกไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินไม่เคยมีปัญหาเรื่องครอบครัว
จึงไม่รู้สาเหตุของการเสียชีวิตว่ามันเกิดจากเรื่องอะไรกันแน่
แต่ไม่เชื่อหรอกว่าลูกฉันแอนมันจะฆ่าตัวตาย
เพราะถ้าจะฆ่าตัวตายนี่ครับแม่คิดแบบคนธรรมดาสามัญทั่วไปเลย
แม่บอกถ้าจะฆ่าตัวตายแล้วด้วยการกระโดดจากที่แคบแบบนั้น
มันไม่น่าเป็นไปได้ไหม ส่วนสาเหตุจะมาจากเรื่องอะไรเนี่ย
ก็รอการสืบสวนของตำรวจอยู่เหมือนกัน
นี่แหละครับคุณผู้ชมต้องตามนะผมว่า
กว่าที่ผลชนสูตรจะออก
ระหว่างทางนี้ผมว่าตำรวจเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย
การตั้งข้อสังเกตของตำรวจมันจับอะไรได้บางอย่างแล้ว

ข่าวนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าท้ายที่สุดคือตายยังตายจากอะไรกันแน่
ใครเป็นคนทำ หรือว่า ตัดสินใจเอง ครับอืม